เรื่องที่โอ้โหหลายคนก็ตามกันอยู่นะคุณนะ
ใช่ค่ะเรื่องนี้เรื่องนี้ใช่ไหมคะ
คือเป็นเรื่องของการต่อเติมบ้านค่ะคุณผู้ชม
หลายคนเขาก็คิดไงว่าเวลาที่คุณจะต่อเติมบ้าน

เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะเขาจ้างช่างมาติดตั้งรางน้ำฝน
พอติดตั้งปั๊บแทนที่รางน้ำฝนมันจะรองน้ำฝนใช่ไหม
แต่กลับได้เป็นฝ่ายน้ำล้นคุณผู้ชม

เพราะว่าตามดูว่าไอ้ที่รางน้ำฝนที่ติดตั้งมันได้ประสิทธิภาพหรือเปล่า

ติดตั้งกลางน้ำฝนแต่ได้ฝ่ายน้ำล้น

โอ้โหอุตส่าห์ติดรางน้ำฝนเสียเงินเสียทอง
แต่สุดท้ายกลายเป็นฝ่ายน้ำล้นกลายเป็นน้ำตกตกลงมาที่บ้าน
คุณแต่มันเหมือนเป็นน้ำตกแบบผนังน้ำตกเลย
โอ้ยเห็นอย่างนี้คุณทำไงห้องครัวคุณเนี่ยเละเลย
ปวดหัวมึนตึ๊บเลยทำอะไรไม่ถูกเลยค่ะเนี่ย
แล้วเนี่ยเครื่องดูดอากาศเนี่ยเครื่องดูดควันเนี่ย

ผนงผนังน้ำมันเข้ามาหมดเลยนะครับ

เจ้าของบ้านคิดหนักกายหน้าผากเลยนะฮะ
คลิปนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดบุรีรำนะครับ
ติ๊กต๊อก ได้เปิดเผย
และบอกว่าได้จ้างช่างมาทำรางน้ำฝน

ตอนติดต่อมาก็คุยกันอย่างดิบอย่างดีเลยนะ
ช่างก็รับรองอย่างดีว่างานคุณภาพงานดี
ไม่มีซ่อมไม่มีแก้แถมความมั่นใจสูง
น้ำไม่ล้นน้ำไม่ทะลักไม่ไหลมาสักหยดเลยนะฮะ
เจ้าของบ้านจะเอาแบบนี้แบบนั้นได้หมดนะครับ
หรือว่าบางทีมันทำไม่ได้
ช่างก็จะแนะนำอันนี้มันทำไม่ได้นะ
ช่างก็อาจจะค้านหัวชนฝา
ทีนี้ครับช่างทำตามใจ
เพราะเจ้าของบ้านบอกโอเคถ้าช่างบอกแบบนี้ก็ต้องเชื่อนะ
ช่างทำตามใจแล้วก็ยังเบิกเงินค่าจ้างไปหมดแล้ว
แต่ทีนี้งานและผลงานที่ออกมาเนี่ย
มันเป็นอย่างนี้แหละฮะงานก็ยังไม่เสร็จ
แล้วให้ช่างคนอื่นต้องมาเก็บงานต่อ
สุดท้ายครับ เนี่ยผลงานมันฟ้องฮะฝนตก
ฝนตกมาจากรางกลายเป็นฝ่ายน้ำล้นทันที
อันนี้เป็นข้อความที่เขาโพสต์ไว้นะครับ
ชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความเห็นใจคุณ
เห็นแบบนี้เราก็เห็นใจถ้าเป็นบ้านเราอะโอ้โห

และบางคนที่เป็นช่างด้วยกันเขามาให้ข้อมูล
บอกว่าสงสัยว่ารางน้ำฝนอาจจะมีขนาดเล็กเกินไป
รองรับน้ำฝนได้ไม่พอดีนะครับหรือว่าฝนตกแรงนะฮะ
แล้วก็บางคนบอกว่าอาจจะมีเศษใบไม้หรือเปล่า
เข้าไปอุดอยู่ในรางหรือเปล่าจึงทำให้น้ำระบายไม่ทัน
แต่ก็มีหลายคนบอกโอ้โหจ้างช่างผิดเนี่ย
คิดจนหัวแตกเลยเจอแบบนี้แก้งานกันยาวไป
แล้วใครจะรับผิดชอบเครื่องอุปกรณ์ครัวที่มันเสียหายด้วยล่ะ

ตรวจสอบให้ดีนะคุณนะบ้านท่านนะฮะบ้านผมเนี่ย
ลักษณะคล้ายแบบนี้เลยนะฮะไปตรวจดูอีกทีอ้าวท่อตันเพราะใบไม้
อันนี้เราก็ต้องเก็บกวาดทำความสะอาดท่อด้วยนะคะ
บางทีกว่าจะเลือกช่างเนี่ยก็เลือกลำบากแล้วนะ
แล้วพอได้มาเราไม่รู้ว่าผลงานจะออกมาเป็นยังไงอีก